สุพรรณบุรีครับผู้ชายคนนี้นะฮะครับจริงๆมีเมียอยู่แล้ว
แล้วมาคบกับผู้หญิงคราวนี้ผู้หญิงนะครับมารู้ทีหลัง
คือจับได้แล้วขอเลิกผู้ชายไม่ยอมฮะไม่ยอมตามราวีครับ

เร็วเร็ว เร็วเร็วเอาน้ำมาเร็ว ช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้บ้าน ป้าตายมาเผาบ้านช่วยด้วย เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไม่หยุดไม่สิ้น
จริง เร็วๆช่วยด้วย ไฟไหม้ไฟไหม้บ้านไม่หยุดเลย ดูสิ กูได้ยินเสียงปังออกมาไฟเลย
เอาไว้เป็นหลักฐานที่ตำรวจจะว่าไง

แต่ตายจริงอะ นี่รายงานเหตุการณ์ไปด้วยแล้วแจ้งเบาะแสไปด้วย
ตาตายตาตายนะตาตายคนทำ ทีมข่าวไปที่บ้านนี้ครับ
ไปพบกับนางสาวสาวิตรีเครือวันเธออายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าของบ้าน เธอพาผู้สื่อข่าวไปเดินดูเลยความเสียหายนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่สามอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ไฟไหม้อะไรบ้างอะฟูกที่นอนข้าวของต่างๆเสียหายหนักครับ
นอกจากนี้ที่หน้าประตูห้องพักของพี่สาวของนางสาวสาวิตรีที่อยู่ติดกันมีรอยโดนยิงนัดหนึ่งด้วย
โอ้โหกลัวสิครับกลัวกันครอบครัวกลัวกันมากเลย
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าเป็นฝีมือของในตายในตายอายุสี่สิบเจ็ด
เป็นอดีตชายคนสนิทที่เคยคบหากัน นางสาวสาวิตรีเล่าบอกว่าเธอคบหากับต่ายเนี่ยประมาณหนึ่งปีแล้ว
พอมารู้ทีหลัง มารู้ทีหลังว่าฝ่ายชายมีเมียแล้วก็เลยตีตัวออกหากนะครับ
แล้วก็ขอเลิกแต่ฝ่ายชายเนี่ยตื้อไม่ยอมไม่ยอมเลิกครับ
ก่อนหน้านี้วันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาตายเนี่ยมาดักทำร้ายเอาอาวุธตีที่หัว
เคราะห์ดีพี่สาวมาช่วยเอาไว้ได้นะครับก็ได้รับบาดเจ็บเย็บไปตั้งห้าเข็ม
ยังไม่ทันหายดีเลยเธอบอกนะฮะแจ้งความไปก็ไม่เห็นจะคืบจะหน้า
กระทั่งตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมาครับได้ยินเสียงหมาเห่า
แล้วมีเสียงเหมือนเหมือนน้ำมันเนี่ยนะสาดเข้ามาในห้อง
รีบวิ่งไปเรียกพี่สาวไปเรียกพี่เขยแหละระหว่างนั้นนะครับ
ทำไมรู้ว่าเป็นน้ำมันไฟมันลุกไงมันลุกพลึบขึ้นมา
เธอจำได้แม่นเลยผู้ชายที่สวมเสื้อสีขาวกางเกงสีครีมเนี่ยตายแน่ๆ
ก็เลยไปแจ้งความนะครับแต่ตำรวจก็บอกเดี๋ยวมาใหม่ตอนเช้านะ
จนกระทั่งตอนสายของวันนี้นะครับตำรวจสายตรวจก็ยังไม่เห็นมาดูที่เกิดเหตุเลยครับ
กำลังจะเปิดถุงข้าวปุ๊บมีคนสาดน้ำเข้ามาหนูคิดว่าใครแกล้งหรืออะไรเงี้ย
ระหว่างที่หนูวิ่งไปที่ก๊อกน้ำนะเอา มามาดับไฟไง

คนเราเขาทำอะไรเขาต้องรู้สถานะตัวเอง ก่อนหน้านี้เคยถูกเคย
อุดปากหนูแล้วก็ตีหัวเย็บไปห้าเข็ม เนี่ยยังไม่ตัดใหม่เลย คุณผู้ชมครับ
ก่อนเกิดเหตุมันมีสัญญาณ

โพสต์เฟซบุ๊กอย่างนี้ก็น่ากลัวเลยนะคะ

ฝากตำรวจสพสองพี่น้องครับ

ผู้เสียหายบอกว่าหลังก่อเหตุในตาย

ทำนองว่าสั่งลาเมืองสุพรรณนะครับ